มีเรื่องไม่ค่อยดีเกี่ยวกับนักฟุตบอล

กลัวทัก ใช่กลัวเขาเข้าบอลผิดจังหวะ

สำหรับนักฟุตบอลคนนี้ก็คืออาทิตย์ดาวสว่าง
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนเรื่องจะจบแล้วนะครับ

เรื่องในข่าวหลักมีการนำเสนอไปแล้ว

เป็นอดีตคนสนิทของทางอาทิตย์ดาวสว่าง

อาทิตย์สว่างเนี่ยเป็นกองหลังทีมชาติไทยนะครับ

เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแล้วก็ยุคแชมป์อาเซียนคลับ

ผู้หญิงคนนี้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
นครบานห้วยขวางหลังจากที่ถูกอาทิตย์

เธอก็มีอาชีพเป็นเทรนเนอร์ฟิตเน็ตอิสระ
บอกว่าเริ่มคบหากับอาทิตย์ประมาณ

ครั้งแรกอาทิตย์ขอยืมเงิน ห้าพัน บาท

ใช่ครับจากนั้นก็ยืมไปอีกสามสิบสามครั้ง

รวมแล้วก็เลยได้ยอดมา สองแสนสามหมื่น บาท
แต่ละครั้งก็อ้างเหตุผลส่วนตัว
แล้วก็บอกว่าจะนำเงินไปรักษาแม่

เมื่อไม่กี่วันก่อนผู้เสียหายก็บอกว่า

อาทิตย์ก็เลยเริ่มคืนเงินก้อนแรกมาให้ก่อน

เขาไม่เคยรู้ว่าเจ้าแบงค์อาทิตย์เป็นนักฟุตบอลมาก่อน

แต่อีกฝ่ายก็ไม่ปรับปรุงตัว
แล้วก็ยืนยันว่ามีหลักฐานการ

อันนี้คือข้อความจากทางผู้หญิง
ที่ในข่าวหลายช่วงเมื่อวานผมก็เห็นอยู่

เพื่อเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง

ให้ยืมเงินที่คุณติดเขาอยู่เนี่ย เอาไปคืนเขาซะ ไปคืนเขาซะ ไปเคลียร์ซะ
แล้วก็จบเรื่องนี้ซึ่งฝ่ายหญิงก็ได้ลงบันทึกประจำวัน
อีกครั้งว่าได้รับเงินคืนเรียบร้อยก็ไปอ่านจบเรื่องจบราวไปนะครับ
เจ้าที่ของสโมสรมีการชี้แจงสาเหตุที่ทางเชียงรายยูเต็ดให้ยืมเงิน
เขาบอกว่าเจ้าแบ็คเนี่ยไม่ได้ไปหลอกเอาเงินใครแต่ว่าเป็นการหยิบยืมระหว่างที่คบหากัน
เรื่องมันจบไปแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้โอกาสได้ปรับปรุงตัว
แล้วก็มีการตักเตือนแล้วก็ภาคทันกับสโมสรว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้อีกเนี่ยนะครับ
ก็น่าจะมีการลงโทษที่หนักกว่านี้แน่นอน
เจ้าตัวก็บอกว่ายอมรับนะครับแล้วก็ฝากขอโทษมายังแฟนบอลด้วยที่ทำให้ผิดหวัง
แล้วก็ประกาศว่าจะเลิกเล่นโซเชียลมีเดียทุกอย่างเพื่อมีสมาธิกับฟุตบอลเท่านั้น
แล้วก็แสดงให้เห็นว่าที่เขาเลิกเล่นเนี่ยเพราะว่าอยากจะปรับปรุงตัวจริง
แก้ไขตัวเองแล้วก็เริ่มต้นนะครับในชีวิตใหม่ทั้งในแล้วก็นอกสนาม
หลังจากนี้ถ้าแก๊กประกาศนี้หมายความว่าถ้ามีโซเชียลมีเดียที่เป็นชื่ออาทิตย์ดาวสว่างไปอีก
แสดงว่าไม่ใช่แล้ว ต้องไม่ต้องไม่ใช่เขา
นี่คือข้อความล่าสุดเรื่องนี้น่าจะจบแล้วนะครับ